มากันที่ ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับก็มีโปรแกรมแข่งขันในศึก เอ วี ซี ครับ
รอบ แปด ทีมสุดท้ายจะพบกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
เมื่อวานก็ลงฝึกซ้อมใช้เวลาก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
มีการยืดหยุ่นร่างกายแล้วก็มีการซ้อมเน้นเกมบุก
เน้นความสัมพันธ์ในแต่แต่ละตำแหน่งให้ดีกันครับ
แล้วก็จะมีโปรแกรมซ้อมอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา
ขณะที่ปีนุชแป้นน้อยครับลิเบโร่ทัพลูกยางสาวไทยก็ออกมาเปิดเผยว่า
ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพตรงนี้ก็มองว่าเขาจะมีความฮึกเหิมเป็นพิเศษ
ทำให้จะประมาทไม่ได้ส่วนทีมตอนนี้ก็ค่อยๆปรับแก้กันทีละจุด
เพื่อให้มันดีขึ้นในทุกๆเกม เพราะชุดนี้ถือเป็นทีมใหม่ที่ได้เล่นร่วมกันครับ